ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เสาหลักในวัยไม้ใกล้ฝั่ง

ยังไม่รู้จักคำว่าสบาย

แต่ยายก็ขอสู้ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก

บ

ครอบครัวยายทุกวันนี้มีห้าคนจ้ะ
มีฉันเป็นคนแรกจ้ะยุพินจ้ะ
คนที่สองเป็นพี่ชายชื่อนายอำภา
คนที่สามเป็นลูกสาวชื่อปู

คนที่ห้าเป็นเหรนของยายชื่อตี
ทุกวันนี้ยายมีอาชีพลงข่ายหาปลา
ออกไปประมาณสามโมงเย็น
ขี่เรือไปไกลนานประมาณชั่วโมงกว่า
บางทีแม่ไปลงข่ายหาปลา เราก็ไปด้วย
ไปลงไข่ประมาณห้าโมงก็เสร็จ

ผมก็ชอบไปลงค่ายกับยายครับ

ก็มานั่งขอดเกร็ดตัดหัว

เวลาได้ปลากลับมาก็ช่วยเขาขอดเกล็ด
วันที่ได้ปลาเยอะๆ ขายได้ประมาณห้า
ชีวิตยายก็มีอาชีพลงข่ายหาปลา

เพราะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้ว

บางทีมันก็สตาร์ทไม่ติด

ผมก็ต้องพายเรือกับยายพินกลับบ้าน

ระยะทางมันไกลหลายกิโล
เวลาหาปลาได้น้อยก็เครียด
คิดนะนะว่าจะมีกับข้าวให้ลูกหลานกินหรือเปล่า
บางทีลงไข่ไม่ได้ปลาสักตวง
ก็ชวนหลานถอนไซบัวมั่ง

วัน บางที

สงสารหลานสงสารลูก

กินกันก่อนลูกยังไม่หิว
อิ่มก็อิ่มกันอดก็อดเข้าไป โกหกแต่ทั้งที่เราหิว ขอให้ลูกหลานกินให้อิ่มก่อน
ก็เห็นแม่เขาไปขอขนมจีนตากแห้งมาต้มให้ลูกกินให้หลานกินก็

ถึงภาระยายจะหนักหนาแค่ไหนยายก็ต้องอดทน
ยายจะไม่ยอมท้อจะสู้ต่อไป
เพราะยายต้องดูแลคนในบ้าน
คนที่ยายเป็นห่วงมากที่สุดก็คือพี่ชาย
แล้วก่อนนี้เขาแข็งแรงดีเขายังช่วยหาปลาลงไข่
หลายปีก่อนนี้เขาไปล้ม
พอล้มเขาก็เป็นอำมพลึกอำพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

กลัวจะไปตกน้ำเข้าอะไรเข้า
เวลาผมไม่ได้ไปช่วยหยิบหินหาปลา
ผมก็มาช่วยดูแลตาอำภา
ตักข้าวตักน้ำให้ตาอำภากิน
แล้วบางทีก็มานั่งคุยเล่นเป็นเพื่อน
และคนที่ยายเป็นห่วงก็คือลูกสาวเขาเป็นโรคมาตั้งแต่เกิด

ไปรับจ้างทำงานที่ไหนเขาก็ไม่เอา

แม่ทำงานบ้านไปลงขายมา

โรคโรคปัสสาวะติดเชื้อ

พอถึงกำหนดหมอนัดก็ไม่ได้ไปเลย

เวลาเจ็บป่วยทีก็ลำบาก

ไป แม่

หายใจไม่ออกแน่นหน้าอก โอ้ย

ทนไม่ไหวแล้วอะ แม่เป็นไร
แม่เป็นอะไรไม่รู้ ยาย แม่เป็นอะไรไม่รู้
บาล หลานยายที่ชื่อเพชรยายไม่มีเงินจะส่งเรียน
ก็เลยหยุดเรียนมาตั้งแต่จบปหก
มันก็ออกมาช่วยเหลือทั้งบ้านเนี่ย
พอผมจบป หก ก็ช่วยยายหาเงินครับ

เห็นที่ทำงานคนเดียวมาตลอด

มันไม่ได้เรียนต่อยายก็รู้สึกเสียใจ

อยากให้มีอนาคตที่ให้ดีกว่าเรา

เครื่องสิบสามแรงเพื่อจะเอาไปหากิน
ทุกวันนี้อาศัยเครื่องเล็กเก่า

ช่วงนั้นลมพายุพัด

จอดที่หน้าบ้านก็ตกใจ
ตัดสินใจเข็นเรือที่เกยตื้นเขาไว้

พอเจอเรือแล้วไม่เห็นเครื่อง

ถ้ามีเงินมาซื้อเครื่องใหม่

เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของยายพินนะครับ
จากจังหวัดนครสวรรค์ครับยายสวัสดีครับ

ไม่รู้จักเลยว่าคำว่าสบายเป็นยังไง
ตั้งแต่เกิดมาไม่มีเลยสบาย
ตอนนี้จริงแล้วรายได้ของยายพินนะครับ

ไปช่วงเวลาไหนอะยายออกกี่โมงถึงกี่โมงอะ
ตอนเย็นไปลงประมาณสามโมงเย็น

แล้วเช้าตีห้าต้องไปสาว

มันถ้าน้ำกัดมือก็ต้องหยุดบ้างจ้ะ
มือมันจะกางกำไม่เข้า
เห็นบอกขาแข้งเนี่ยคือเป็นจนบางทีเดินไม่ได้เลยเหรอ?

หมายถึงว่ามันคงต้องลามทั้งตัวแน่เลย

ตามเนี่ยโคนขาขึ้นมาเนี่ยเป็นหมด

เวลามันเป็นแล้วยายทำไงก็ต้องทายาหรือว่า

ก็ต้องรออีกประมาณสองสามวัน
วันเนี่ยถึงจะได้ลงอีก

จ้ะเก็บดอกบัวด้วยเหรอครับ

เอาเกษรตากแห้งแล้วก็ไปขายจ้ะ

เดือนนึงนี่รายได้ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ได้ไม่ถึงพันอะ
จริงแล้วพอนอกจากไปลงข่ายแล้วนะบางทีเจอผักข้างคลอง ก็เด็ดมา
บางทีก็เอาไปแลกข่าวเขา เขาก็ให้มากิน
นั่นหมายถึงว่าบางวันยายก็ไม่มีข้าวสารติดหม้อไว้เลย
ไม่มีจ้ะบางวันก็ลูกหลานก็อด

ว่ายายลำบากมากหนูรู้ใช่ไหมลูกเพชร

เขาก็ตักจากจานเขามาให้ยายอีก

แม่เขาจะเสียสละอย่างนี้อยู่ตลอดเลยเหรอครับปู
บ่อยมาก
บางทีทั้งที่เราหิวจนแสบท้อง

ก็จะให้ลูกให้หลานกินให้อิ่มจ้ะ

เป็นมาได้สองปีแล้วจ้ะ
แล้วพี่ปูทำยังไงกินยายังไง
ก็เมื่อก่อนไปกินไปรับยาน่ะแต่

ไม่มีตังค์ไปหาหมอเลย
พอขึ้นรถขึ้นลามันก็ต้องจ้างเขาอะ

แต่ว่าค่ายานี่ก็คือเบิกเขาได้
ค่ายานี่ก็เสียสามสิบบาท

มันจะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
บางทีก็หัวใจก็หยุดเต้นไปพักนึง
ตอนนี้เวลาคุณยายนอนเห็นบอกว่าหลับก็ไม่ได้
ข่มตาหลับไม่ได้เต็มตาสักคืน

อันนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมลูกเพชร

แล้ววันนั้นปฐมพยาบาลกันยังไงครับ
เห็นเพชรหนูอุ้มแม่ไปไหนลูกวันนั้นน่ะ

ก็บอกเขาว่าเป็นโรคหัวใจ
แล้วก็เป็นสมองตีบ

ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ

ที่ตัวนี่นะฮะคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นผู้พองนะฮะ

เวลามันแตกเราโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะแสบ

ถามหมอแล้วหมอก็วิจัยไม่ถูกว่าเป็นโรคอะไร
แล้วพี่ปูรักษายังไงครับเวลาเป็นขึ้นมา

พี่ปูก็เลยต้องทนอยู่อย่างนี้เหรอครับ

ตาก็มีปัญหาอีกตาพี่ปูเป็นอะไร
ตามองไม่เท่ากัน มันจะเข

เห็นบอกว่าบางครั้งเขาก็ช่วยแบบสุดตัวเลย
บางทีร้องเป็นเด็กเลยแม่ขอไปด้วย

ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากไปกับเขา
ก็เห็นแม่เขาเหนื่อยก็อยากจะไปช่วยเขาพายเรือ

เขาก็ไม่ค่อยไปเราร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ใจก็คืออยากไปช่วยแม่นั่นเอง
แต่พอไปแล้วมันไปเจอแดดลมเข้ามันก็ไม่ไหว
ใจสู้แต่ร่างกายมันไม่ไหว
ไหว
ถึงเพชรบ้างเพชรหนูช่วยยายทำอะไรบ้างลูก
ลงไข่แล้วก็เก็บเกสรบัวอย่างเงี้ย
เพชรบอกว่าไม่ได้เรียนแล้วจ้ะ

แต่ออกมาแล้วก็มาช่วยยายทำงานเลยเหรอลูกเหรอ?

เห็นบอกว่าบางวันนะที่เพชรไปทำงานนะเคยเคยมีเงินเก็บเหรอลูก
เคยครับ บางทีก็เขาจ้างแล้วก็เก็บไปครับ เอาเงินที่ไหนมาเก็บ
ช่วยไปทาสีจับไม้เขาอย่างเนี้ยครับ แล้วหนูได้ค่าแรงเท่าไหร่
บางทีก็ร้อยสองร้อยอันนี้ครับ แล้วทำอะไรอีก
เวลาเขาจะย้ายบ้านก็เขามาชวนให้ไปช่วยขนของ
แล้วยังไปขนของหนูได้เท่าไหร่ ของมันเยอะเขาก็ให้ประมาณสองร้อยสามร้อยอันนี้ครับ
ถ้าของมันน้อยเขาก็ให้ประมาณร้อยห้าสิบอย่างนี้ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะลูกงานที่หนูทำยังทำได้ไหม
ไม่ได้ครับติดโควิดครับ จริงแล้วอยากคิดเรียนต่อไหม
อยากครับ หนูอยากเรียนไปถึงไหนลูกจริงจริงแล้วอะ
ความฝันของเพชรน่ะ มสามครับ ก็เห็นเพื่อนมันมีวุฒิแล้วทำงานได้ครับ
ตีจริงแล้วตีช่วยช่วยอะไรบ้างลูกในบ้านทำอะไรบ้างครับ ล้างจาน
กวาดบ้านถูบ้านครับ ดูแลตาอำภายังไงบ้างลูกหนูทำอะไรบ้างครับ
อาบน้ำแล้วก็ให้เขากินข้าวแล้วก็ป้อนน้ำเขาครับ หนูห่วงอะไรยายบ้างลูกห่วงอะไรยายพิน
ผมเป็นห่วงยายเพราะยายแก่แล้ว ยายต้องทำงานหนัก
ผมโตขึ้นผมจะดูแลเขาเองครับ
ขอบใจมากนะลูก
เห็นปูบอกว่าในบ้านเราถึงมันจะเป็นหลังเล็ก
แต่บ้านเรามันก็มีความสุขได้ความสุขของปูคืออะไรครับ
ในบ้านหลังนี้ ความสุขก็คือแม่กับลูกชาย
ถึงแต่เราจะไม่มีเงินเยอะหรือไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้ขาดอะไร
เราไม่ได้ขาดความรัก เพราะความรักเขาอยู่ในครอบครัว
ดีใจนะที่ได้ยินคำนี้
มีอะไรที่อยากจะบอกความรู้สึกความในใจที่ปูเห็นแล้ว
อยากจะบอกแม่ที่สุด ก็ไม่อยากให้แม่ทำงานหนักอะ
ให้เขาพักผ่อนเยอะ อยากให้แกอยู่กับเรานาน
แกยังเป็นร่มโพร่มใสให้ลูกๆอยู่ ก็รักแม่มาก
ไม่เคยรักใครเท่าแม่เลย แม่คือชีวิตจิตใจมาก

ยายจริงแล้วนี่วันนี้ที่มาในรายการของเราเนี่ยครับ
หมายวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราคืออะไร
ก็อยากได้เครื่องสิบสามแรงอยากได้ เอาแล้วอีกเครื่องที่ยายเคยมีมันไปไหนอะ
ฝนลมมันแรง เรือก็เลยลอย
หลับหลุดตื่นขึ้นมาตีสามอ้าวเรือไปไหนวะเนี่ย อ่า
ว่าเพชรเพชรเพชรเรือหาย
แล้วเจอไหมสรุปว่าไปแล้วเจอไหม

ไม่เจอเจอแต่เรือ คือ

เจอเรือเครื่อง แต่เครื่องยนต์เนี่ยสิบสามแรงที่ซื้อมาเนี่ยหายไปแล้ว
จ้ะ ขโมยเอาไป ขโมยเอาไป
แล้วปัจจุบันนี้ยายใช้ของใครอยู่เครื่องอะ
ก็ใช้เครื่องเก่านั่นแหละนั่นแหละติดมั่ง
มันเป็นเครื่องเก่าก็เลยติดบ้างไม่ติดบ้างติดติดดับเนี่ย
บางทีก็อีกเก้าแรงนี่ก็เลยเอามาใช้สำรอง
จ้ะ ยายก็เลยอยากจะได้เงินเนี้ยเพื่อไปซื้อเครื่องยนต์
อะแต่ยายก็ต้องทำไปตามกติกานะคือตอบโจทย์สี่ข้อนะ
วันนี้ถ้าโชคดีก็หนึ่งล้านบาทรออยู่ข้างหน้าขอให้โชคดีนะครับ

คุณผู้ชมครับแม้ความยากจนและความเจ็บป่วยของคนในครอบครัว
จะเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราต้องใช้พลังมหาศาลในการต่อสู้กับมัน
แต่ผมเชื่อนะครับว่าพลังความรักจากหัวใจของทุกคน
จะพาครอบครัวผ่านเรื่องราวนี้ไปได้นะครับ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของยายพินจากจังหวัดนครสวรรค์
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญนะฮะที่ครอบครัวของคุณยายพินจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท

พร้อมสู้นะฮะสู้เพื่อครอบครัวของเรานะครับ
ทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญยายพินมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ยายตื่นเต้นไหม?

คำถามเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ยายมั่นใจเรื่องไหนยายเลือกเรื่องนั้นนะครับ
แล้วพอตอบเสร็จแล้วเนี่ยยายค่อยเลือกเรื่องให้กับคนในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองบึงบรเพชร

เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพงศิษย์คัมภีร์
ห้าเรื่องนี้ ยายอยากตอบเรื่องไหนครับ

เรื่องดอกบัวครับ
นอกจากลงข่ายหาปลาแล้วเนี่ยอีกอาชีพหนึ่งก็คือเก็บดอกบัว
แต่ดอกบัวเนี่ยก็คือเอาแต่แค่เกษรเลยล้วนเลย

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
บัวนะฮะอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ
มีมีดให้สำหรับตัดเกษร
ยายพินต้องการผู้ช่วยไหมครับ ต้องการใครดีครับยาย ต้องการจ้ะ
ผู้ช่วยลูก ต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะคุณยายพกเอา

ครบตามจำนวนแล้วตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา

ภายในเวลาสามนาที

วันหนึ่งยายตัดเกษรบัวเป็นร้อยๆดอก
โจทย์ข้อนี้ไม่ยากทำได้แน่
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ระวังมือด้วยนะลูกนะเพชร

สาม

น้องเพชรเร่งมือหน่อยนะลูกคุณยายได้สองตะก้าแล้วครับลูก
ยายเริ่มตะก้าที่สามนะฮะดอกที่หนึ่งครับ
เกษรดอกที่สองกำลังจะเริ่มนะครับ
ครบสองตะก้าแล้วนะลูกนะครบแล้วนะฮะ
เป็นตะก้าที่สามเหมือนกันนะฮะ ยายได้ครบแล้วนะครับ
ยายจะเดินไปวางก่อนไหมสามตะก้านะครับ
ตอนนี้สามตะก้ายายเดินไปวางก่อนไหมไปเลยนะครับ
ของหลานด้วยหลานด้วยไปเลย

ครบไหมเพชรครบแล้วยกไปเลยลูกเร็วไปแล้วไปตีละครั้งลูก
ไปวางแล้วตีละครั้งครับหยุดเวลาเลยครับไป

แต่ว่าต้องยกผลประโยชน์ให้คุณยายจริงนะ

วันนี้ยายคิดว่าทำสำเร็จไหมภารกิจ

มีด้วยกันสี่เรื่องเรื่องที่เหลือนะครับคือเรื่องบึงบรเพชร แพนเค้กเขมมะนิด
บ้านของเราพงศิษฐ์คัมภีร์ พงศิษฐ์คัมภีร์จ้ะ
ทำไมเลือกพงศิษฐ์คัมภีร์ให้น้องปู เขาเคยฟังค่ะ
ว่าชอบฟังเพลงถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องปูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบพงศิษยคัมภีร์เหรอครับเป็นแฟนเพลงมานานยัง

ก็ชอบเพลงพวกเพื่อชีวิตนี่แหละ
ดังหลายเพลงเลยนะฮะจริงแล้วพี่ปูเนี่ยเป็นคนที่มีสำเนียงการออกภาษาชัดถ้อยชัดคำมาก
แต่ทราบไหมว่าพี่ปูเนี่ยเป็นคนอีสาน
นั่นแน่แสดงว่าก็ศึกษาประวัติอยู่พอสมควร

ขอให้โชคดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พงศิษฐ์คัมภีร์เป็นคนจังหวัดอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งอุดรธานี
ตัวเลือกที่สองหนองคาย
ตัวเลือกที่สามสกลนคร
ตัวเลือกที่สี่ กาลสิน
ติดตามพงศิษฐ์คัมภีร์มาตั้งแต่อายุสิบสอง
ชอบทุกอัลบั้มฟังแทบทุกเพลง
ข้อนี้ไม่ยากเลยเคยดูประวัติเขาในทีวี
ช่วยเชียร์ด้วยค่ะสู้ๆ
ขอตัวเลือกที่สองค่ะหนองคาย
ตัวเลือกที่สองหนองคายครับ
ตอนนี้พี่ปูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพชรแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเพชร
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับ

ขอเชิญน้องเพชรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วลูก

ตั้งอยู่ตรงกลาง

ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นอยู่นี่แล้วครับ

แล้วสติ๊กเกอร์บนตู้เย็นนี่ใครเป็นคนเอามาติดครับ

อ่าใจชื้นเลยถ้าอย่างนั้นเราก็

คิดดีนะลูกสมาธิดีนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่รัดมวยผมของเด็กบนสติ๊กเกอร์นี้มีสีอะไร

สติ๊กเกอร์นี้ผมแปะด้วยมือผมเอง

ผมก็คุ้นที่รัฐไม่ผมเสียอะไร

เหลือสมาชิกในบ้านเพียงอีกคนเดียวก็คือน้องตี

ในสองเรื่องนี้เพชรจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้อง
คือเรื่องบึงบรเพชรและแพนเค้กเขมมะนิด

ขอเชิญน้องตีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตีไปนานยังลูกไปบึงบรเพชรมานานยัง

ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โดยมีเนื้อที่ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่
ครอบคลุมหลายอำเภอเลยทีเดียวเชียวนะครับ
คำถามเรื่องนี้ก็คือ
บึงบรเพชรมีเนื้อที่ครอบคลุมกี่อำเภอ
ตัวเลือกที่หนึ่งสามอำเภอ
ตัวเลือกที่สองสี่อำเภอ
ตัวเลือกที่สามห้าอำเภอ

พี่เพชรเลือกโหมดบึงบอระเพ็ด

โจทย์นี้ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายครับ
ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบผมจะพยายามตอบให้ถูกครับ
ตัวเลือกที่สามห้าอำเภอครับ
ตัวเลือกที่สามห้าอำเภอครับ

เราต้องมาเอาใจช่วยแล้วลุ้นกันต่อนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดเลยหรือไม่
คว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ

ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะสามารถได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ชัยอาชีวิต
ถ้าโชคดีวันนี้นะยายหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแล้วขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับโชคดีนะครับ

ก็ตั้งแต่เล็กจนโตก็ไม่ได้เรียนเลย
ไปรับจ้างทำงานที่ไหนเขาก็ไม่เอา
ทุกวันนี้ก็อยู่แต่บ้านช่วยแม่ทำงานบ้านไป

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พงศิษฐ์คัมภีร์เป็นคนจังหวัดอะไร

ถูก

พงศิษคัมภีร์เกิดที่อำเภอเมืองหนองคาย

ครอบครัวของยายพินนะครับจากนครสวรรค์ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตนะครับ
ข้อแรก ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ข้อที่สองที่เลือกเฉลยต่อไปคือเรื่อง

เวลาผมไม่ได้ไปช่วยหยิบหินหาปลา
ผมก็มาช่วยดูแลตาอำภา
ตักข้าวตักน้ำให้ตาอำภากิน
แล้วบางทีก็มานั่งคุยเล่นเป็นเพื่อน

บึงบรเพชรมีเนื้อที่ ครอบคลุมกี่อำเภอ
ตัวเลือกที่สามห้าอำเภอครับ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก

บึงบรเพชรมีเนื้อที่ครอบคลุมสามอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์
นั่นก็คืออำเภอเมืองนครสวรรค์นะฮะ
อำเภอท่าตะโกแล้วก็อำเภอชุมแสงครับ
ไม่เป็นไรถือว่าพลาดไปหนึ่งข้อนะฮะ
ครอบครัวของยายพินจากนครสวรรค์นะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งดอก
ต่อเลยนะครับเรื่องต่อไปนี้นะครับ
คือเรื่องดอกบัว
บางทีข้าวไม่มีหุงกินสักเม็ด
เขาตากขนมจีนแห้งเขาไว้ให้นกให้กากิน
ก็ไปขอเขามาต้มให้ลูกหลานกิน
สงสารหลานสงสารลูก
เราจนปัญญาที่จะหามาให้ลูกกินได้
บอกกินกันก่อนลูกยังไม่หิว
โจทย์กติกาสำหรับข้อนี้คือ

ภายในเวลาสามนาที
ยายพินทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ได้ได้

โถลูกชายน้องเพชรลุ้นเหรอลูก
ไม่พูดนะแต่ผมเห็นนี่คุณผู้ชมนี่ยืนยืนยืนยืนแบบเก่งคือบิด

แต่ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะฮะสองยายหลานนะครับ
สองนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับ
ทำได้แล้ว นะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับ

ครอบครัวของยายพินจากนครสวรรค์ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

เงินแสนจะสามารถคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่นะฮะ
จากเรื่องบ้านของเราครับ
พอผมจบป หก ก็ช่วยยายหาเงินครับ

เห็นที่ทำงานคนเดียวมาตลอด

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ
ที่รัดมวยผมของเด็กบนสติ๊กเกอร์นี้มีสีอะไร

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ใช่
รัดมวยผมของเด็กบนสติ๊กเกอร์นั้นมีสีแดงครับ

นครสวรรค์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

วันนี้มีสิทธิ์เลือกขายตู้โบนัสได้สองตู้ด้วยกัน
จะส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ
เพชรเลือกคนเดียวนะลูกนะ ขอให้หนูโชคดีไขครั้งเดียวแล้วขอให้ออกนะลูก ครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาขายยี่สิบวินาทีเท่านั้นแต่ตอนนี้เพชรต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน
วินาทีต่อไปนี้มีค่าสำหรับครอบครัวยายพินนะครับถ้าพร้อมแล้วโบนัสรออยู่ไขครับ

มาดูหลังตู้หมายเลขสามกันก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาท หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ
ดูโบนัสหลังตู้หมายเลข
สองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นนึงหมื่นนึงหมื่นนึงหมื่นนึงหมื่นนึง

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสอง
คือ หมื่นหนึ่ง

หลังตู้หมายเลขสี่คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

ในวันนี้นะครับครอบครัวของคุณยายพินจากนครสวรรค์นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ

ดีใจไหมดีใจ
ยายอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับสู้กันต่อนะ จะสู้จ้ะ
ถ้าเรายังมีลมหายใจนั่นหมายความว่า
เรายังมีชีวิตที่ยังต้องสู้ต่อ
หากวันนี้เราเหนื่อยเราก็หยุดพัก
เพื่อเติมพลังให้สู้ในวันต่อไป
และในวันนี้ครับมาช่วยกันเติมพลังกายพลังใจ

ด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยจากคุณผู้ชมที่ใจดี
และน่ารักที่เป็นแฟนรายการเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวของคุณยายพินไว้อีกหนึ่งครอบครัว
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ

จ๋าและวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ

ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามา
ให้คุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เลี้ยงลูกห้าคนมาตามลำพังค่ะ บางมื้อแทบสิบ่มีเงินซื้อกับข้าวซื้อนมให้ลูกกิน ห่าเทื่อลูกป่วย ก็แทบสิบ่มีเงินค่ารถพาลูกไปหาหมอ แต่ถึงสิลำบากยากจนส่ำใด หนูก็บ่เคยท้อ เพราะหนูได้กำลัง
ใจจากลูกๆทั้งห้าคนค่ะ แยกเห็ดฟางและเห็ดนางฟ้าใส่
ถุงจำนวนแปดถุงภายใน
ลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้